หนุ่มใหญ่คนหนึ่งเสียชีวิตปริศนาคารถกระบะของตัวเอง
และอยู่กลางถนนด้วยปรากฏว่าตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบ
เขาไปตรวจสอบคือหนึ่งน้ำลายฟูมปากแล้วเลอะไหลย้อยไปหมดเลย
แต่ที่น่าตกใจคือไปเจอเซ็กซ์ทอยอยู่ข้างไอ้ตัวเบรกมือ

สุดท้ายพอสอบถามไปสอบถามมาก่อนที่หนุ่มคนนี้จะเสียชีวิตเนี่ย
มีสาวอยู่ข้างแต่สาวคนนั้นหายตัวไป
เป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญนะฮะที่เกิดขึ้น
อยู่ซอยวัดหลวงพ่อโตตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
กรุงเทพมหานครผู้เคาะร้ายที่เสียชีวิตคือนายวิเชียน
อายุ ห้าสิบหก ปีก็พื้นเพแกเป็นชาวสมุทรปราการนี่แหละ
สภาพของแกนะอยู่ที่เบาะคนขับนี่แหละ
ชักเกร็งน้ำลายฟูมปากและฟูมปากขนาดไหนมันไหลย้อยมาที่แขน
แล้วไหลลงมาที่ขาฮะยังไม่พอเปื้อนเบาะอีกต่างหาก
คือมันมันกระอักออกมาลักษณะแบบนั้นแต่ที่เจ้าหน้าที่ตะลึงต่อเนื่อง
เป็นสีชมพูพิ้งเลย ขนาดเบาะแดงนะ นี่ไง
ไอ้นี่มันเด่นจิ้มตาเจ้าหน้าที่เลย
เลยตกใจว่าเฮ้ยตกลงเป็นของใครกันแน่

กระบะคันนี้มีคนรายงานว่า
มีคนเห็นเหตุการณ์ว่ากระบะคันนี้เนี่ย
ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะอยู่ดีเขาออกมาจากโรงแรม

สุดท้ายแล้วมีผู้หญิงเปิดประตูฝั่งคนนั่ง

พอเจ้าหน้าที่ก็จะมาถึงเนี่ยสาวคนนี้นั่งวินมอเตอร์ไซค์

เลยไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วเป็นใครมาจากไหนกันแน่นะครับ
แต่ญาติของคุณวิเชียนเนี่ยยืนยันว่า

แล้วไปหาคุณหมอแถวย่านรามแหง

แต่กลับมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยไม่ทราบว่าเป็นยังไง

ต้องหาสาวคนนั้นเนี่ยให้เจอนะครับนี่คือ